หลังจากที่รัฐบาลนั้นได้มีการเชิญชวนชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ
เสื้อสีเหลืองประดับตราสัญลักษณ์นะครับ
อย่างที่เราสองคนนั้นสวมใส่อยู่นะครับ
ในเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ก็เพราะว่ามีประชาชนนั้นไปเลือกซื้อ
หาซื้อเสื้อสีเหลืองใส่กันเป็นจำนวนมาก
ติดตามจากรายงานครับ เสื้อโปโลสีเหลืองมีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยเฉพาะ
ที่ร้านขายเสื้อผ้าในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พ่อค้าแม่ค้า ต่างนำเสื้อเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์มาแขวนไว้หน้าร้าน ให้ประชาชนได้เลือกซื้อเลือกใส่
หลังจากทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เชิญชวนให้ประชาชนร่วมแต่งกายด้วยเสื้อเหลือง
ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกรกฎาคม

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
นางทันพระคนันเริงสมัยอายุห้าสิบปีบอกว่า

เพื่อนำไปสวมใส่ในชีวิตประจำวัน
และตั้งใจว่าจะเลือกซื้อไปหลายแบบ
ทั้งแบบที่มีตราสัญลักษณ์และแบบธรรมดา
เพราะจะได้เอาไว้ใส่ทุกช่วงเวลา
ตามความเหมาะสมตลอดสี่เดือน
นางทันพักคณันยังบอกด้วยว่า
เธอรู้สึกมีความสุขและภาคภูมิใจทุกครั้ง
ที่ได้นำเสื้อเหลืองออกมาสวมใส่
เพราะนอกจากจะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว
ยังรู้สึกดีใจและปราบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ตั้งใจมาหาซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อเหลือง

แล้วก็แบบไว้ใส่นานหลายวัน
ถ้าถ้าจะให้ที่ดีมีสัญลักษณ์
ถ้าไปไปราชการเราก็จะใส่แบบนั้น
แต่ถ้าเราใส่ไปตลาดไปไปทำธุระอะไร

เราเห็นแล้วเราก็อยากใส่เหมือนเขา เรา
เพราะเราภูมิใจเรามีในหลวงของเรา
ด้านนางสาวปานิสาศิลาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีบอกว่า
แม้เธอจะทำงานในหน่วยงานภาครัฐ
ซึ่งได้ขอความร่วมมือให้ใส่เสื้อเหลือง
และแน่นอนว่าเธอให้ความร่วมมืออย่างดี
แต่ไม่ใช่เพราะจำเป็นต้องทำ
ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น

ท่านก็ส่งงานหนักกันนะค่ะปัจจุบันนี้
แล้วก็เกี่ยวกับส่วนราชการพี่ก็
ช่วงนี้ก็ให้รณรงค์ใส่เสื้อเหลืองกันค่ะ
เพราะว่าแสดงถึงความจงรักภักดี

แล้วถ้าเกิดมีให้ใส่ประจำไปเรื่อยก็

ด้านผู้ค้าอย่างนายวินัยแซมอายุ ยี่สิบแปด ปี

ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิบอกว่า
เริ่มนำเสื้อเหลืองประดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
มาวางจำหน่ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
และมีเฉพาะเสื้อโปโลคอปกเท่านั้น
เนื่องจากเป็นที่นิยมสวมใส่ได้ทุกโอกาส

โดยได้รับมาจากโรงงานที่ได้ขออนุญาตผลิตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
จำหน่ายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกรูปแบบทุกขนาด

ช่วงนี้ตั้งแต่สงการเสร็จมาก็

แบบอื่นขายได้วันละยี่สิบตัวรวมกัน
แล้วถ้าเฉพาะเสื้อเหลืองล่ะคะวันหนึ่งนี่ตกได้ประมาณกี่ตัว ก็ ต่อวันก็ได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ

โลมันขายง่ายใส่เราดูดีด้วย
ไม่เพียงแค่เสื้อเหลืองโปโลประดับตราสัญลักษณ์เท่านั้น
พ่อค้าแม่ค้าย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ยังนำเสื้อเหลืองที่ตัดเย็บแบบทรงต่างๆมาให้เลือกซื้ออย่างหลากหลาย
ทั้งแบบชุดเรสแบบประดับลูกไม้และแบบผ้าพื้นเมือง
ที่นำมาประยุกต์ออกแบบให้เข้ากับยุคสมัย
ก็ได้รับความนิยมจากประชาชนจำนวนมากเช่นกัน
ส่วนราคาเสื้อเหลืองปีนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาท
แล้วแต่แบบและคุณภาพของผ้า
โดยเสื้อโปโลสีเหลืองแบบมีตราสัญลักษณ์
ราคาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาท
เสื้อคอกลมแบบธรรมดา ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนเสื้อสีเหลืองแฟชั่นแบบต่าง
เช่นชุดกระโปรงชุดเรสและแบบลูกไม้
ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาท
ขณะที่เสื้อเหลืองแบบผ้าพื้นเมือง ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาท
นับเป็นช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติของปวงชนชาวไทย
ที่ได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ด้วยการสวมใส่เสื้อเหลืองแบบพร้อมใจกันให้เป็นสีทองทั้งแผ่นดิน
เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ในหลวงรัชกาลที่สิบของประสงค์นิกรชาวไทย
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน